พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วขายเสร็จแล้วก็ว่างสิ

ไม่อยากให้ว่างเลยอยากให้มีรายได้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
พาดูตัวอย่างชาวนาในจังหวัดบุรีรำ
ใช้เวลาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ
ทำว่าวขายค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ

สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ

เป็นชาวนาในหมู่บ้านหมู่ที่สิบตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำค่ะ
ใช้เวลาว่างหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว
หารายได้เสริมช่วงเข้าฤดูหนาวค่ะ
โดยการนำวัสดุที่หาได้จากท้องถิ่น
และวัสดุที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
มาประดิษฐ์ว่าวแอกว่าวจุลาและว่าวแอกโบราณ

ไปวางขายที่ริมถนนในอำเภอเมืองบุรีรำ

ขาย ห้าสิบถึงห้าร้อย บาท

เป็นการหารายได้เสริมให้กับครอบครัว

ที่รู้กันผลผลิตน้อยน้ำไม่ค่อยดี
และราคายังตกต่ำอีก

เกี่ยวกับการทำว่าวที่พอจะมีอยู่

เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว

อืมเด็กชอบสิ และผู้ใหญ่ก็ชอบ

ต่างนิยมเล่นว่าวกันสามารถสร้างรายได้

หลักพันต่อวัน
ตากลมหนาวแล้วก็ลมแรงแบบนี้

ก็วิ่งตามถนนวิภาวดีรังสิต ไม่ได้

ไปเกี่ยวเกิดสายฟงสายไฟหมด